สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
เมเมไม่เหมือนคนท้องเลยยิ่งใส่ชุดดำ
จริง จริง ไม่เหมือนอะ อ๋อมัน คือพี่เมย์แบบดูแลตัวเองดีมากจริง ไม่
นางออกกำลังกายเยอะก่อน ก่อนมีน้อง ออกกำลังกาย

พี่หนูก็ภาวนาอยู่ว่าโค้งสุดท้ายแบบเดือนสุดท้ายก่อนจะไปคือ

กลัวมัน ใครบอกนะบอกว่าวันก่อนรถเมย์ถ่ายรูปกับจุ๋ย

คนชอบบอกเหมือนกันว่าแบบคล้ายกันเลย
คล้ายกัน เอางี้ขออนุญาตไล่เลียงสักนิดนึง
บางคนถามว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นทั่วโลกเลยอะ
ตั้งแต่เกาหลีอีแตวอนเราเชื่อว่าทุกสำนักข่าวมีการนำเสนอ

มีคอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ตใช่ไหมคะที่คองโกที่คองโก

แต่ย่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงโศกนาฏกรรมที่เอเทวอนเนี่ยคือเราก็ติดตามกันมาตั้งแต่คืนวันเสาร์นะคะ
เดตกันมาเรื่อยซึ่งล่าสุดสำนักข่าวยอนหับก็มีการรายงานความคืบหน้านะคะ
โศกนาฏกรรมที่อิเทวอนบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายณขณะนี้
เบื้องต้นสามารถสรุปนะคะระบุอัตลักษณ์ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามรายด้วยกัน
ในจำนวนนี้เป็นชาวเกาหลี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย แล้วก็เป็นชาวต่างชาติ ยี่สิบหก ราย
ก็มาจากอีราน ห้า ราย จีน สี่ ราย รัสเซีย สี่ ราย สหรัฐอเมริกา สอง ราย
ญี่ปุ่นสองรายแล้วก็จากฝรั่งเศส ออสเตรเลียนอเวย์ออสเตรีย
เวียดนามคาซักสถานอุซเบกิสถานศรีลั งกา แล้วก็ไทยอันนี้ประเทศละหนึ่งรายค่ะ Jujur.
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะหนึ่งร้อยสิบหกคน บางคนก็มีอาการบาดแผลแบบเป็นแบบฟกช้ำนะคะ
ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งสอบสวนหาสาเหตุล่ะค่ะ
แต่จากการสันนิษฐานเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีผู้คนในฝูงชนบริเวณจุดเกิดเหตุ
ซึ่งล้มลงเพราะว่ามันเป็นซอยแคบจริงตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็คือถนนกว้างแค่แบบสี่เมตรยาวสี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยค่ะก็คือ
แล้วมันเป็นทางลาดชันลงไปประกอบกับจำนวนผู้ร่วมงานที่ไปเดินอยู่ตรงนั้นนะคะ
จำนวนเยอะมากแล้วซอยตรงนั้นมันเป็นจุดที่มันแบบค่อนข้างแคบอะค่ะแล้ว
แล้วมันเป็นทางลาดลงไป ก็ส่งผลให้คนที่เดินไหลตามกันมีการสะดุด
แล้วก็ล้มล้มแล้วก็ระเนละนาดก็คือทับกันเกิดการโกลาหลขึ้นมาค่ะ
เพราะภาพแรกที่ออกมาเนี่ยก็คือมีเจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยดึง
ผู้หญิงคนนึงที่หมดสติไปออกแต่ดึงออกไม่ได้จริงเพราะว่าคนนะคะ
มันมีการทับทับทับกันขึ้นมา แล้ว พออยู่ในที่ตรงนั้นเนี่ย
บางทีคนข้างหลังไม่รู้ว่าอะไรเขาก็มีการตะโกนกันเป็นภาษาเกาหลี
เหมือนแบบให้ถอยบางคนก็จะได้ยินเป็นเหมือนแบบดัน
มันเลยกลายเป็นแบบยื้อกันไปยื้อกันมาตรงช่วงจังหวะตรงนั้นน่ะนะคะ
โดยเหตุการณ์วันฮาโลวีนที่ย่านอิทวอนเนี่ยถือว่า
เขาบอกว่าเป็นหายนะที่เลวร้ายที่สุดของเกาหลีใต้ในรอบแปดปีเลย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่ ราย ส่วนใหญ่ตอนนั้นเป็นนักเรียน
แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่อิเทวอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าวัยรุ่น

ค่ะประมาณยี่สิบต้นแล้วผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
เพราะว่าถ้าเราเห็นจากคลิป หรือภาพที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ย
คือด้วยความที่พอเป็นผู้หญิงตัวก็จะเล็ก
พอมันเบียดกันปุ๊บเนี่ยอากาศหายใจนะ
ตอนนั้นคือ คนที่แบบตัวเล็กเขาหายใจไม่ได้
ใช่คือเหมือนด้วยสรีระร่างกายค่ะ

มันก็จะถูกบีบอัดง่ายกว่า
จริง ก็มีการยกเลิกงานทั้งหมดนะคะที่ถนนตรงนั้นไปหมดเลยของเกาหลี
เพราะว่าจริงแล้วจริงเขาจัดตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยด้วยซ้ำ
แล้ววันอาทิตย์ทีแรกจะมีแบบว่าคอนเสิร์ตของศิลปินก็มีการยกเลิกกันไปนะคะ
ส่วนทีนี้ คนก็บอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามองย้อนกลับมาถ้าเป็นประเทศไทยเองเนี่ย
วันนี้สามสิบเอ็ดก็วันฮาโลวีน ก็จะมีจัดงานถนนข้าวสารถูกต้อง ก็น่าจะมีจัดงาน
เนี่ยค่ะก็นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจข้าวสารก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ที่จะรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวที่ถนนข้าวสารในคืนนี้นะคะบอกว่าก็มีการจัดเตรียมมาตรการด้านความปลอดภัยเอาไว้แบบรอบด้านเลยทีเดียว
ทีแรกเลยเนี่ยเขาตั้งใจว่า จะมีจุดก็คือเข้าออกเนี่ยก็คือทีแรกน่ะสองทาง
แต่ปรากฏว่าเพิ่มทางเข้าออกแล้วก็มีการทำป้ายทางออกแบบสะท้อนแสงสามภาษาไปเลยค่ะมีภาษา ไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะติดบริเวณทางออกย่อยทั้งหมดมีเจ็ดช่องทาง ซึ่งถนนข้าวสารมีความกว้างสิบสองเมตรค่ะเป็นทางเรียบไม่มีความลาดชันแล้วก็ไม่มีฟุตบาทแล้วก็มีทางออกย่อยตลอดแนวถนนเจ็ดช่องทาอืม งด้วยกันก็คือหากเกิดเหตุ
ดูดาวขึ้นดาวยกดาวย้ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเสาห้า
เขาถึงแบบว่าบอกแสดงว่าเสาห้าปีนี้แรงพอสมควรนะ
ตอนแรกเข้าใจว่าเสาร์คือวันเสาร์ที่ห้าของเดือน

อืมพี่ก็เพิ่งรู้อะ อ๋อ
เสาห้าคือเสาร์ที่ห้าของเดือนมั้งพี่
เพราะว่าตุลาคมมันเริ่มจากวันที่หนึ่งไงเสาร์

วันที่ยี่สิบเก้าคือวันเสาร์ที่ห้าของเดือนตุลา แล้วตรงกับวันอะไรขึ้นขึ้นอะไรก็นักหนา เขาเรียกว่าเสาห้า ถ้าพี่จะใช้คำว่าเสา แล้ว คือเสาห้ามันมันเป็นยังมันไม่ดีเหรอคะ

สะพานขาด อินเดียเมื่อวานสะพานขาดตายตอนนี้
น่าจะประมาณยอดตายร้อยสามสิบกว่าคน
แล้วมันขาดแบบคนกำลังเดินอยู่แล้วขาดปุ๊บล่วงลงไป

แล้วเพิ่งจะกลับมาเปิดให้ใช้เมื่อแบบไม่กี่วันก่อนจะเกิดเหตุ
ปรากฏว่าคนก็กำลังยืนยืนกันอยู่
อยู่ดีสะพานก็ขาดแล้วก็ลงไปในแม่น้ำ
ใช่ค่ะหนึ่งคนด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เขาแบบว่าไร้ปฏิหารเลย

คือต้องยอมรับผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ลายหนึ่ง
เขาคาดว่าน่าจะสูญหายไปในเหตุการณ์อีตาวอนเนี่ยแหละ
ระบุว่าเรากำลังตามหาเพื่อนสองคนอยู่

ถ้าใครเจอหรือเห็นที่ไหนติดต่อมาหน่อยนะคะ

แล้วก็ถ้าใครเจอเนี่ยติดต่อติดต่อมาหน่อยนะ
แล้วก็แฮชแท็กอีแทวอน
เจอทั้งคู่แล้วแต่ทั้งคู่เสียชีวิต

เขาตามหาตั้งแต่วันวันที่เกิดเหตุวันที่

เขาก็ฝากส่งข่าวกันมาทุกช่องทาง
เมื่อคืนนี้บอกเจอแล้วนะคะ
คนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่น ก็เสียใช่ค่ะเสียทั้งคู่เลย

แล้วก็แล้วก็มาเล่นละครรู้สึกจะเล่นอยู่เรื่องนึง

ใช่ไหมเออเพิ่งจะมาโพสต์ไว้อะไรวันนี้ว่าเออ
เขาก็คือหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายที่เสียชีวิตจากเหตุอีแทวร

เหมือนกันตอนนี้คือทางประธานาธิบดีค่ะ
ก็คือออกมาตรการเลยนะว่าจะต้องมีการประชุมอย่างเร่งด่วน
แล้วก็มีการหามาตรการในการรองรับในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
ให้มันไวขึ้นกว่านี้คือหลายคนมองว่าคือหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
เจ้าหน้าที่ไม่มีคนดูแลย่านนั้นเลยเหรอทั้งที่มีการจัดงาน
เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงช้าหรือเปล่าจำนวนเจ้าหน้าที่ไม่พอหรือเปล่า
เกาหลีใต้เลยต้องออกมาถอดบทเรียนเรื่องนี้ใหม่อะค่ะว่า
เวลามีงานอย่างนี้งานใหญ่หรืองานเทศกาลงานอีเวนต์แบบนี้
จะจัดวางกำลังยังไงวางอีจีฮันขออภัยเออน้องเช็คมาให้

จะทำอย่างไรที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

และสามมีจำนวนเพียงพอที่จะช่วยเหลือ
เหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ได้ดีกว่านี้
คือถามว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำวันเกิดเหตุ

ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
ใช่คือทำดีที่สุดแล้วและเต็มที่ที่สุดแล้ว
คนแสนคนเจ้าหน้าที่สี่ร้อยคนนะคะ

คือด้วยความที่โอเคล่ะต้องยอมรับโควิด

ในรอบยกเลิกมาตรการโควิด ในรอบสามปีนะฮะ ค่ะ ค่ะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆกับ
กับทุกคนที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลย ทุกเหตุการณ์ทั่วโลกด้วย
ใช่ แต่ประเทศไทยของเราวันนี้ข้าวสารน่าจะต้อง ถอดบทเรียนกัน ถอดบทเรียนกันหน่อย
แบรนด์อยู่อย่างนั้น หลายคนก็จะรู้สึกว่าโอเคงั้นเดินเข้ามาแบบตรงนั้นมันเป็นเหมือนจุดแบบจุดไฮไลท์
แต่ประจวบเหมาะกับที่ด้วยความที่ข้างหนึ่งมันเป็นผนังโรงแรมเป็นกำแพงโรงแรม
มันเลยไม่ได้แบบ มีซอกมีซอยให้เราได้เดินออกไป ส่วน อีกฝั่งนึงมีร้านอาหาร ที่เป็นแบบว่าเรียงเรียงกันอยู่อย่าง ปีน ก็ไม่ไหวค่ะ
หลายคนที่เราเห็นในภาพเหตุการณ์บางคนก็คือพยายามจะปีน ปีนขึ้นไปในที่ที่มันสูงขึ้นเพราะไม่งั้น มันไม่มีอากาศหายใจจริงๆเลย ปีน ค่ะ
ใช่แต่คือทางร้านอาหารเองเขาก็บอกเขาเสียใจนะที่บางคนปีมาเขาก็ต้องจับออกไป
เพราะว่าถ้าเทเข้ามามันก็จะไปแออัดในร้านซึ่งก็จะเกิดเหตุการณ์เดียวกันอีกเนี่ย
อันนี้เป็นจังหวะที่คนแบบปีนหนีตายกันเข้ามา
อันนี้ก็เป็นเป็นคลิปจากเหตุการณ์คนคนไทยคนหนึ่งที่เขาไปเที่ยวแล้วเขาจองโต๊ะที่ร้านนี้ได้พอดีนะคะ

แต่ดูข่าวแบบว่ามันมีเหตุการณ์ใหญ่
ใช่ถ้าพี่พูดถึงเรื่องของการเบียดกันแล้วก็เสียชีวิตจากการขาดอากาศ

บอกเป็นคอนเสิร์ตซูเปอร์สตาร์ของที่คองโกเลยจัดที่สนามฟุตบอล

เอาละเราขออนุญาตไปอีกหนึ่งเรื่องเทศกาลลอยกระทงกำลังจะเข้า มานะฮะ ถูกต้อง เขาบอกเลยว่านโยบายเนี่ยลดอบายมุขสร้างสุขในสังคมโดยวันนี้ปลัดกระทรวงกลา อืมแล้วก็มีอีเวนต์ด้วยเนาะใช่ไหมคะบ้านเราอะ
คุณสุธิพงศ์จุนเจริญเขาเปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมเทศกาลรอยกระทง
นะครับว่าสถานประกอบการที่เปิดให้บริการลักษณะที่คล้ายกับโรงแรมที่พัก
รวมถึงการควบคุมร้านจำหน่ายสุราเนี่ยไม่ให้ก่อเกิดความเดือดร้อนเขาว่าอย่างนั้น
นะฮะแล้วก็มาตรการด้านการลนรงค์ปลูกจิตใต้สำนึกสร้างความปลอดภัยเนี่ย
อย่างที่ยอมรับว่ารอยกระทงเป็นอีกทุกจังหวัดจะต้องมีประเพณีรอยกระทงหมด
ถูกต้องไหมครับซึ่งวันนี้ปีนี้เขาบอกว่าโอเค
เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าครั้งนี้ให้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบระดับความปลอดภัย
ระบบป้องกันอคีภัยของอาคารในสถานบริการต่างนะฮะเพราะว่ามันเป็นประเพณีเนาะ
มันเกี่ยวกับไฟกับฟืนเนาะมันเกี่ยวกับผู้เพอะอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
สถานที่พักนะฮะไม่เป็นโรงแรมในพื้นที่แล้วก็สี่
คือให้ทุกจังหวัดเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ดำเนินการกิจการสถานบริการเนี่ย
ป้องกันความเสี่ยงจากโควิดสิบเก้าวันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลฮะ
รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนในด้านเทศกาลลอยกระทง
เขาบอกหลังจากมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมฮาราวีนที่อีแทวอนเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าโอเคละจะต้องมีการถอดบทเรียน
เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในไทยนะครับเขาบอกคิดว่า
วัฒนธรรมประเพณีค่านิยมต่างในบ้านเราเนี่ยคงยังไม่น่าถึงจุดนั้น
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
เมื่อก่อนก็มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นที่ฮ่องกงมาแล้ว
เรามีความตระหนักรู้และระมัดระวังมากพอสมควร
ส่วนเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้ถือว่าน่าสลดใจแต่คิดว่าคนไทยเหมือนพวกเราเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้กันพอสมควรนะฮะอันนี้เนาะ ค่ะ
ครบทรงชาติสักครู่เนี่ยเรากลับมาค่ะ
จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม
ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนแบบ เราจะเห็นวันนี้ทั้งตึกเลย เป็นคนต่างชาติหมดเลย
แต่ความจริงอะมันจะต้องสี่สิบหกสิบ
อ่าแต่มันซื้อห้องซื้อบ้านอย่างนั้นแต่มันซื้อที่ดินไม่ได้

ก่อนนั้นเนี่ยแล้วในที่สุดสิ่งที่วันนี้มันเป็นข้อ
มันเป็นสิ่งที่น่าชวนกันคิดอะ ก็คือวันหนึ่ง
กลายเป็นว่าคนไทยจะต้องไปเช่าบ้านฝรั่งอยู่เหรอ
คนไทยจะต้องไปเช่าบ้านคนต่างชาติอยู่เหรอ อ่า
คนไทยจะต้องไปเช่าห้องคนต่างชาติอยู่
เมื่อเขาได้รับเงินจากพวกเราปุ๊บเขาก็ไปแปลเป็นเงินสกุลเขา
ค่ะ ซึ่งเงินก็ไม่เข้าบ้านเราหรือเปล่า แล้วก็ออกนอกประเทศอยู่ดีหรือเปล่า
มันก็ไม่เข้าบ้านเราหรือเปล่า วันนี้มันก็มีหลายๆอย่างเออ
เช่นว่ามันมีการใช้เดี๋ยวนี้ติดคำว่าถอดบทเรียนเหลือเกิน
อดบทเรียนว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหมว่าเวลาคนจีนหรืออะไรเข้ามากันเนี่ย
ค่ะ เขาถึงบอกเขาทำธุรกิจของหมดแล้วเขาซื้อหมดเลยโรงโรงแรมเขาซื้อหมดแล้ว
ใช่แล้วมันก็เป็นของเขาเข้าบ้านเขา เลยเข้าบ้านเขาหมดเลย
เป็นสมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือใช้แบบว่าผู้ร่วมทุนหรือว่าใช้ชื่อของคนที่อยู่ในเมืองไทย เงินก็ออกไปหาเขาหมดเลย
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ถือหุ้นเกินกว่าครึ่งถูกไหมคะ
เขาก็ถามกลับไปว่าเอาอย่างนี้รุ่นพวกเราเนี่ยยังโชคดีที่เรายังเคยซื้อบ้าน
เรายังมีบ้าง แต่เด็กที่จบมาใหม่ใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานเราอะ
หมายถึงยังไงอีกหน่อยต้องไปเช่าบ้านคนต่างชาติอยู่เหรอ
หรือถ้าจะซื้อครองที่ดินราคามันจะสูงขึ้นหรือเปล่า อืม ราคามันจะสูงขึ้นเพราะว่า
วันนี้ที่ขึ้นแล้วบ้านก็ขึ้นแล้ว ค่าก่อสร้างเนี่ยเราพูดไม่
ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันสูงแต่เขาจะที่ดินมันจะสูงขึ้นขนาดไหน
มันก็เลย บอกว่าเฮ้ย วันนี้มันเป็น question mark ใหญ่ๆเลยนะที่ จะถามว่า ใช่ ค่ะ
หรอ ดีแล้ว จริงๆหรอ หรือ ดีแล้วจริงๆหรอ อืมกับการที่ให้ต่างชาติถือครองที่ดินในไทย
บางคนก็บอกใช่มันก็เป็นการที่แบบว่าเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียน
วันหนึ่งต่างชาติเข้ามาปุ๊บเข้ามาใช้เงินเข้ามาซื้อผักซื้อหมูซื้อไก่ซื้อข้าวเรา
อืม คือคนอะใช้คำว่าขายชาติ หลายคนพูดคำนี้เลยว่า โอ้โห
ทำแบบนี้เท่ากับขายชาติไหม มันก็มีสองมุมมองนะเราอย่าไปคิดแบบว่า
เราอีกมุมมองหนึ่งโอเคล่ะใช่รุ่นลูกรุ่นหลานเราอะหรือเด็ก
ไม่ต้องรุ่นลูกหลานหรอกรุ่นเราบางคนอะ ยังไม่ได้ซื้อบ้านกันเลยอืม
อ่า แล้วอยู่ดีถ้าสมมุติปีหน้า แน่นอนธุรกิจ โตแน่
เพราะทุกคนจะต้องแห่มาซื้อบ้านบ้านเรา แต่หลังจากนี้ล่ะ ค่ะ อืม
คือคนมองว่าเอาแค่ทุกวันนี้บ้านเรามันก็มีความปลาใหญ่กินปลาเล็กอยู่
เขาก็มีพื้นที่เยอะอะเขาก็มีเงินที่จะซื้อที่เก็บเก็บเก็บทุกวันนี้ขนาดคนไทยด้วยกันเอง
ยังไม่นับต่างชาติเรายังไม่มีเรายังยังไม่มีปัญญาไปสู้กับคนที่เขามีเงินกว่า
ถูกไหมคะแค่คนไทยที่รวยเขาก็ซื้อทุกอย่างเก็บไว้เยอะ มันสูงกว่ากันอยู่แล้ว
แล้วยิ่งถ้าตอนนี้เปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติที่มีศักยภาพที่บอกว่าอย่างน้อยต้องมี สี่สิบ ล้าน
สามารถถือครองที่ดินในไทยได้ไม่เกินหนึ่งไร่ถ้าคุณอนุญาตให้เกิดขึ้นแบบนั้น
มันก็คือการให้คนรวยในไทยและคนรวยต่างชาติสามารถจับจองเป็นเจ้าของพื้นที่ในประเทศไทยได้
ส่วนคนไทยที่อยู่เกิดบนแผ่นดินไทยไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ

ถูกต้องไหมสำหรับบ้านเขาแต่สำหรับเราเนี่ยสี่สิบล้านมันเป็นการก่อ
ก็ รู้สึกบางคนทั้งชีวิตยังไม่เคยเห็นเลย
บางคนตายยังได้เงินไม่ถึงเลยอะ
คือคือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นหนักข้อคือเริ่มแรกก็ถกเถียงกันจากที่ว่าจะมีการร่างกฎหมายในเรื่องนี้ขึ้นมา
ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยแล้ว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่มันเป็นประเด็นหนักขึ้นเพราะว่ามีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงนี้มาแล้ว
เริ่มได้เลยไม่ใช่อนุมัติในแง่ของหลักการเฉยๆว่าเออหลักการนี้โอเคแต่ ไม่ได้แปลว่าเราจะปล่อยกฎหมายนี้ออกมาเลยคือมันต้องมีการพิจารณาอะไรต่างๆ อืม

ต่างชาติสามารถเข้ามาถือครองที่ดินในไทยได้ไม่เกินหนึ่งไร่หรือสี่ร้อยตารางวา
และ สอง ต้องลงทุนในไทยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท สาม ระยะเวลาถือครองคือ สามถึงห้า ปี
และสี่ถ้าคุณจะออกต่างประเทศต้องแจ้งเพื่อนำที่ดินกลับมาคือถ้าคุณจะซื้อที่คุณต้องอยู่
อืมถ้าซื้อแล้วไม่อยู่เอาคืนมา อันนี้คือหลักการ นี่หลักการย่อยย่อย
ซึ่งในหลักการอันนี้คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติแล้วทำให้หลายคนก็ทวงถามว่า
มันมันได้จริงเหรอนี่มันขายชาติไหมแล้วคนไทยจะมีโอกาสหรือเปล่า
วันนี้เราอุตส่าห์ไปถามพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
ถามพลเอกประวิทย์รองนายกและหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ถามคุณวิศนุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมาย
ไล่พลเอกประยุทธ์ก่อนนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
คนก็วิภาควิจารณ์ว่าท่านนายกตกลงยังไง
แบบนี้คือขายชาติไหมแล้วคืออนุมัติหลักการแล้วมันจะดีอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นเหรอ
คำตอบของนายกก็คือไม่ตอบค่ะ

นายกปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งคนก็ถามสองคำถามแหละ
ถามเรื่องอันนี้ไม่ตอบไม่เป็นไรถามมีคำถามหนึ่งแล้วกัน

คุณอนุทินเขาหลุดมาถูกต้องไหมว่า
มีคนไปถามคุณอนุทินเหมือนกันยี่สิบสี่ธันวาแหมก่อน

เพราะหลังเห็นพลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์มากขึ้นใช่ไหม

เอาเรื่องนี้ก่อนว่ายุบสภาไหมพลเอก

บอกว่าก่อน ยี่สิบสี่ ธันวายุบแน่
พลเอกประวิทย์บอกว่าไปถามนายกสิ
เป็นอำนาจของนายก ผมไม่รู้

รองวิศนุขอไม่ออกความเห็นเรื่องยุบสภา
แต่รองวิศนุพูดเรื่องอนุมัติหลักการ

รองวิศนุไม่ออกความเห็นเรื่องยุบสภา

เพราะว่าเขาอยู่สายกฎหมาย

ก็เลยให้สัมภาษณ์นะคะเรื่องมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง
ที่ให้ต่างชาติสามารถถือครองที่ดินได้

ถึงแม้คอรมอจะอนุมัติในหลักการไปแล้วแต่มันยังสามารถเอามาทบทวนร่างกฎกระทรวงได้ซึ่งหลังจากที่อนุมัติหลักการไปแล้วขั้นตอนเป็นแบบนี้คอรมอจะส่งไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาพอพิจารณาตรวจสอบเสร็จแล้ว
ก็จะส่งกลับมาที่คอรมออีกครั้ง

ทีนี้รองวิศนุพูดให้คิดไว้แบบนี้ค่ะ

พอพูดประเด็นเรื่องการให้คนต่างชาติ

เอกชาติชายชุนฮวันปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดแล้ว

ก็มีคนโต้แย้งมาว่าขายชาติหรือเปล่า

จะต้องลงทุนอย่างต่ำสี่สิบล้าน
ก็คือร่างขึ้นในรัฐบาลของคุณทักษิณ
ใช่ค่ะที่ว่าจะซื้อได้คนละไม่เกินหนึ่งไร่
แล้วก็ต้องมีเงินทุนสี่สิบล้าน

หลักการใกล้เคียงกัน

ใช่ไหมแล้วก็โดนเรื่องขายช่องขายชาติก็ถอยไป
แล้วหลังจากวันนั้นเขาบอกว่าตั้งแต่ปีสองห้า
ก็คือรัฐบาลก็มีการเหมือนกับว่า
ดำเนินการพิจารณาทบทวนเรื่องนี้มาตลอดเรื่อย
เรื่อยจนถึงอะสิบปีผ่านไปเอ๊ะ

ลองเพิ่มหลักการมาซิว่าจะต้องเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
มีคนเสนอบอกว่าสี่สิบล้านมันน้อยไป
เข้ามาลงทุนในไทยเพื่อเพิ่ม มูลค่าทางเศรษฐกิจ

แต่ถ้าร้อยล้านความเหลื่อมล้ำก็จะสูงขึ้นอีก

นึกออกป่ะเพราะทุกวันเราดูจากหมู่บ้านจัดสรรน่ะ สมัยก่อนเราเด็กๆเราจะได้แต่มองว่า ใช่
โอ้โหเราจะมีปัญญาซื้อบ้านร้อยล้านไหม
เดี๋ยวนี้เห็นไหมมันจะมีแบ่งเกรดและลักเชอรี่
ถ้าเป็นเรื่องของการก่อสร้างแต่ถ้าจะไปนับรวมกับที่ดิน
สิ่งปลูกสร้างอาจจะมีการกำหนดนโยบายแบบแยกรายละเอียดอีกครั้ง
แปลว่าอันนี้มันยังสามารถยืดหยุ่นได้ยังเติมยังเพิ่ม
จะมีการปรับ ยังทำได้อยู่ ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าถ้ารัฐบาลเปลี่ยน
จะให้พักเรื่องนี้ไปก่อนจะส่งผลอะไรไหมเพราะว่าตอนนี้กระแสต้านเยอะมาก อืม
ก็เยอะเหมือนทุกครั้งที่เคยมีรองวิศนุบอกว่าก็ถ้ากระแสต้านมีเยอะมากมาก
รัฐบาลก็จะเอามาพิจารณาอีกนั่นแหละแต่แน่นอนว่าเวลามีการออกอะไรแบบนี้มา
มันก็มีสองฝ่ายคือทั้งสนับสนุนแล้วก็คัดค้านอยู่แล้ว
หลายคนบอกว่าระวังนะ คิดให้รอบเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกัญชา
เพราะกัญชานั่นก็อนุมัติในหลักการบังคับใช้เหมือนกัน
แต่เห็นไหมคะมันก็ยังมีการตีตกได้มันยังมีการกลับมาพิจารณาใหม่ได้เหมือนกัน
ซึ่งเขาก็บอกมีสองกรณีที่น่าจับตามองอาทิตย์นี้
ถ้าสมมุติคอการเมืองจริงหนึ่งคือเรื่องที่ดินชาวต่างชาติ
ทำไมญี่ปุ่นมีสาเกแต่ละแต่ละประเทศหมดเลยแต่ละเมืองหมดเลยแต่ละเมืองจะมีสาเกหมดเลย
หรือแม้กระทั่งเหล้าบ๊วย เขาก็มีบริษัทใหญ่ใหญ่ถูกต้องไหมฮะ
ของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคีโรงคีรินเขามีบริษัทใหญ่เหมือนกัน
แต่ขนาดเดียวกันแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านเนี่ย
เขาก็จะมีสาเกของเขาเขาก็จะมีเหล้าบ๊วยของเขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเป็นของขึ้นชื่อ เขาก็เลยบอกของคนไทยเราอะ
จริงแล้วอะไอ้พวกแอลกอฮอล์เฮ้ย
เหล้าขาวอย่างเงี้เหรอ คำว่าเหล้าขาวหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบว่าวายจากการวายจากผลไม้หรืออะไรถ้าสมมุติเราไปเชียงใหม่หรืออะไรอย่างนี้
เห็นหรือที่ภาคใต้เขาจะมีของเขา ที่เป็นจุดเด่น
เขาบอกแล้วทุกคนจะบอกว่าโอเคนายกเขาบอกถึงขนาดว่านายกนี่เครียดนะ
ว่าระวังนะทบทวนเรื่องสุราเก้าหน้าดีนะเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกัญชาคนจะกินเหล้ากันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นายกเขาบอกให้ทบทวนแต่ปรากฏว่าเขาบอกนายกลืมทบทวนเรื่อง
การถือที่ดินต่างชาติด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นคำถามที่
เขาฝากให้ถามกันเยอะ ก็เลยเป็นสองประเด็นนี้ล่ะ
คนคนคอมเมนต์บอกว่าญี่ปุ่นมีสาเกไทยมีสาคูได้ไหม มีสาโท
สาคู สาคู ถ้าสมมุติสาโทเรามี แต่สาโทเนี่ยถือว่าเป็นของแบบขึ้นชื่อท้องถิ่นกันถูกป่ะคะ
ถูกต้องไหมใช่ไหมเราไปสุรินทร์เราไปศรีสะเกดตรงนั้นเขาจะไปทำสาโทกัน
ใช่ ถูกป่ะหรือแม้กระทั่งอะไรนะวาย ใบหม่อนหม่อนเขาเรียกลูกหม่อน
ใช่ลูกหม่อนใช่ไหม วายลูกหม่อนอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมล่ะหรือแม้กระทั่งเอาผลไม้ต่างๆประจำฤดูเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
มาหมักเป็นแบบวายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแต่ละคนเนี่ยอย่าลืมว่าถ้าสมมุติเราเอาสุราก้าวหน้าเข้ามาปุ๊บ
อาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเพราะคนในชุมชนอะเขาจะอยู่ในบ้านของเขาแล้วเราก็จะรู้ว่าโอเคล่ะ
วันหนึ่งเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีไวน์มังคุด อร่อย อร่อยเคยได้กินไหม เขาเอา มังคุดมาทำอืมไม่เคย เลย ค่ะ ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่ เคย
ไปหมักเป็นไวน์อย่างเงี้ยค่ะโอ้น่าสนใจเนอะ อะไรอย่างเงี้ยวายลำไยวายลิ้นจี่
จะมีหมดซึ่งเขาบอกว่ามันก็น่าจะดูกันแต่อีกสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าทำไมไอ้เรื่อง การถือครองที่ดินเนี่ย
มันต่างกันนะฮะเขาบอกในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเขาถอยสุดซอยเลย
เพราะว่าโดนต้านแต่วันนี้จริงแล้วก็บอกตอนนั้นเป็นวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งด้วย
ขนาดนี้เราก็เจอวิกฤตการณ์อย่างนั้นเหมือนกันแต่ ปรากฏว่าเราจะรอดกันได้ยังไงก็ต้องดูว่า ค่ะ
บางคนทางพักฝ่ายค้านเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยนะกับเงื่อนไขคนต่างด้าวเนี่ย
มาซื้อที่ดินง่ายเพราะว่ากฎกระทรวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลดเงื่อนไขระยะเวลาการลงทุนจาก
ปกติตอนตอนปีสี่ห้ามัน ห้าปี ห้า ปี เงื่อนไขจะเยอะกว่านี้แล้ว ก็ จริงๆเขาไปดูจำนวนปริมาณคนที่เข้ามาลงทุนนะคะ
มีแค่แบบแปดรายเอง นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืมคือจริงๆแล้วว่าไอเดียที่ว่าดึงดูดนักลงทุนต่างชาติที่มีศักยภาพให้เข้ามาใช้จ่าย
ที่เมืองไทยที่ล่าสุดมีการออกวีซ่าให้สิบปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันทำให้รายได้รายจ่ายมันสะพัดในประเทศจริง
แต่พอมันเริ่มลงลึกไปเนี่ยในเริ่มลงทุนในเรื่องของที่ดินอะไรอย่างนี้

อาจจะต้องแบบชั่งน้ำหนักคิดวิเคราะห์ให้รอบครอบ
ให้มันให้เราไม่เสียเปรียบเอาง่ายอย่างนี้ละกัน
ง่ายเมื่อก่อนมันสัญญาตอนปีสี่ห้ามันห้าปี
แต่อันใหม่เนี่ยถ้าสมมุติเราไปดูเล็กมันจะเหลือแค่สามปี
แล้วก็จะเพิ่มประเภททางเลือกในการลงทุนไม่ก่อให้เกิดการลงทุน
ถ้าสมมุติเข้ามาปุ๊บแล้วเข้ามาลงทุนโอเค
วันนี้อะไรที่จะตีสเกลว่าเฮ้ยเขามาลงทุนแล้วเขาต้องมาจ้างลูกหลานเรา
มาจ้างเด็กที่จบปริญญาเรา เออ
ถูกต้องไหมถ้าสมมุติคุณตีสเกลตรงนั้นขึ้นมาได้โอเค
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
วันนี้คุณมาซื้อข้าวเราคุณมากินข้าวบ้านเรา

ใช่ก็จริงในในรายละเอียดเขาอาจจะมีเขียนไว้ก็ได้

เอาละก็ต้องติดตามกันอันนี้เป็นเรื่องที่คนหลายคนติดตามกันเยอะเหมือนกันนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องจำผู้กำกับโจ้ได้ไหม

ปรากฏว่า ทางปปช เขาชี้มูลมาแล้วนะฮะว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย
ร่ำรวยผิดปกติกว่าพันล้านบาท
ต้องไปเช็คเลยว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่
เป็นของแผ่นดินแล้วล่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะกรรมการ
ป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือถ้าสมมุติเราฟังข่าวเนี่ย
ก็จะได้ยินว่าปปชนะฮะเขาว่าเมื่อเร็วเร็วเนี้ย
คณะกรรมการปปชเนี่ยมีมติชี้มูลความผิด อดีต
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนพลเนี่ยนะฮะ
ผู้กำกับสพมนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้
มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
จากนี้ปปชจะส่งรายงานให้สำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐาน
และความเห็นเนี่ยส่งสำนวนให้อายการสูงสุดเนี่ยเพื่อส่งฟ้องต่อสารนะฮะ
แล้วก็ขอให้ยึดทรัพย์สินดังกล่าวเป็นของแผ่นดิน
จากเนี้ยจะส่งรายงานสำนวนไปให้ผู้บัญชาการและต้นสังกัดเนี่ย
พิจารณาโทษทางวินัยซึ่งโทษสูงสุดคือใกล้ออกจากราชการ

ฐานทุจริตประพฤติมิชอบฮะ
ภูมิกับโจ้เราจำกันได้ใช่ไหมฮะสำหรับข่าวนี้คงเป็นข่าวดังอีกหนึ่งข่าว

เขาบอกทะเบียนอะไรก็เดี๋ยวจะมีการยึดหมดเลย
อืมใช่ก็หลายคดีอะภูมิกับโจ้ก็โดนหลายคดีอยู่เหมือนกัน อืม
อีกเรื่องหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แบบว่าคนพูดถึงเยอะคือบอลค่ะ

สัปดาห์ที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องของบ่อนบ่อนรามอินทาเนี่ยนะคะ
ก็คือว่ามันมีเหตุการณ์ที่นักพนันเนี่ยค่ะประมาณ สี่ถึงห้า รายเนี่ย
ที่แบบว่าเขาถูก เจ้าของบ่อนที่บ่อนเนี่ยค่ะอุ้มตัวไป
แล้วก็มีการเอาถุงเนี่ยคลุมศีรษะนะคะแล้วก็มีการปล้นทรัพย์มีการแบบถูกทำร้ายต่างๆนานา
จนเขาเนี่ยมีการไปแจ้งความแล้วก็ไปแบบว่าบอกทางเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็คือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะก็มีการออกมาชี้แจงกันในเรื่องนี้
ล่าสุดเองจริงก็คือมีการพา นักพนันทั้งห้ารายเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นผู้เสียหายที่ถูกบ่อน ย่านรามอินทาเข้าไป พบกับบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม
เพื่อที่จะให้ข้อมูลเรื่องของบ่อนการพนันกว่าหนึ่งร้อยแห่งทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
เพราะว่าก็คือเป็นแก๊งของคุณก้าวนะคะเซียนพนันเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการออกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยบ่อนการพนันในกรุงเทพนี่มีกว่าร้อยแห่งเลย
จะรู้ว่าเจ้าของบ่อนย่านรามอินทาเนี่ยรู้ตัวเขาแล้วว่าคือใคร
ซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ
เพื่อจะติดตามยึดทรัพย์แล้วก็ขยายผลไปยังบุคคลอื่น
ตามข้อมูลที่คุณสันทนประยูณรัฐอดีตในตำรวจสันติบาลเนี่ยค่ะ
มีการระบุออกไว้บอกว่ามีบ่อนอีกหลายแห่ง
ก็วันนี้คุณสันทนะกับคุณเอกพบ
เขาก็มีการมาออกรายการของคุณพี่อุ๋ยนะคะ
เปิดปากกับภาคภูมิเราก็จะได้ฟัง

ทั้งในมุมของคุณเอกพบที่เขาออกมา
เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องของเซียนพนันนี้
ที่เขาถูกอุ้มไปแล้วถูกคุมศีรษะทำร้ายร่างกายแล้วก็
ปล้นทรัพย์เขาอะนะคะในส่วนของคุณสันทนาเอง
ก็มีคนตั้งคำถามหลายคำถามว่าที่ออกมาเนี่ยคือ
คุณเป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่าทำไมถึงออกมาแบบว่าเรียกร้องอะไรกัน
เขาเรียกว่าเป็นกระเทยสิบคนหรือเปล่าหรืออะไร
หมายถึงว่าแบบ กลุ่มกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มนักพนันที่แบบว่าไปโกงร่วมกันโกงพนันไปใช้คำนี้ เป็นกรณีแบบนั้นนะคะ สองใช่ไหม
อันนี้ต้องแยกประเด็นเนาะไอ้ เรื่องโกงพนันก็เรื่องนึงแต่ถามจริงๆไอ้เรื่องโกงพนันเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมอืม
บอกตรงนี้ว่า ไม่ได้เพราะว่ามันผิดตั้งแต่เล่นพนันแล้วเรื่องนี้ปัดไปก่อน ไม่ได้
เพราะบ่อนพนันในเมืองไทยมันไม่ได้ถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องแยกสองเรื่องคือเรื่องทำร้ายร่างกายใช่ไหมอุ้มทำร้ายร่างกายปล้นทรัพย์
กับนักพนันที่เข้าบ่อนก็คือผิดกฎหมายข้อหาเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต เขาไม่จ่ายเงินเรา
ถูกต้อง ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามันผิดกฎหมายตั้งแต่เริ่มต้นไง เราจะไปแจ้งความที่ไหนอะ
แต่ทีนี้มันต้องไปตามแหละว่าถ้าคุณไปหาไปหาบิ๊กโจ๊กแล้วใช่ไหมคะ

งั้นบิ๊กโจ๊กจะบอกว่าไม่มีบ่อนในไทยก็ไม่ได้แล้วเนาะ

ก็ไปให้ข้อมูลแล้วบอกว่าคุณคุณแก๊งคุณก้าวเนี่ยค่ะ
ที่เป็นเซียนพนันบอกว่ามีเป็นร้อยแห่ง

เพราะว่าที่แรกเขาใช้คำว่า คุณสันทนาเหมือนกับประมาณว่า
ก็คือเขาไปเล่นเล่นอยู่ในหลายบ่อนนะคะ
ถ้าใช้คำว่าง่ายคือเหมือนตระเวนไปเล่น
ดังนั้นแสดงว่ามันไม่ได้มีแค่หนึ่งไง

แล้วคุณชนะก็พูดเองว่ามันมีมาตั้งนานแล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวคุณคุณสันทนะอาจจะ ต้องให้ข้อมูลเพิ่มกับบิ๊กโจ๊กด้วย อืม

ถ้ามันยังไม่ถูกถ้ามันยังไม่ถูกกฎหมายไงพี่มด

ยาเสพติดกับการพนันทำให้สังคมไทยอยู่กันยาก

ตอนนี้ถ้ามีข้อมูลไหลมาขนาดนี้ก็
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายที่ต้องปรับปราม
ค่ะคือเขาบอกว่าตอนนี้มีรายชื่ออยู่ในมือทั้งหมดเนี่ยนะคะ

จะลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะตรวจสอบ
โดยบ่อนย่านรามอินทาเนี่ยค่ะเขารู้ตัวแล้ว
ว่าเจ้าของบ่อนเนี่ยคือเสียต่อ
มีหุ้นส่วนร่วมกันอีกหลายคนนะคะ

กองบังคับการตำรวจนครบานสองรวบรวมชื่อ
แล้วก็ดำเนินคดีกับนักพนันอีก สี่สิบถึงห้าสิบ คน
เพื่อที่จะขจัดต้นต่อของเหตุอาชญากรรมแล้วก็เรื่องของการสร้างปัญหาครอบครัว
ที่มีผู้ร้องเรียนเข้ามาในเพจกันจำนวนมาก
ก็ฝากตำรวจ ต้องฝากตำรวจ
ถ้าเขาบอกว่ามีข้อมูลขนาดนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีข่าวแบบว่า
เป็นชื่อปฏิบัติการบุกจับทลายบ่อนอะไรอย่างนี้ออกมาในสักอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า
อะไรอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้ที่คุณสันทนะพูดมาคือเอาโอเคคือคนที่เข้าไปเล่นพนันคุณอาจจะถูกโกง
ถ้าเกิดว่า มีเซียนพนัน มีแก๊งนี้เข้าไปโกงพนันนะ กลายเป็นกรณีแบบนั้นเฉยเลยแก๊งนี้ อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นข้อดีก็ได้คนก็เลยจะได้ไม่ต้องไปเล่นบ่อนเพราะกลัวโดนโกง

ในแง่ดี เอออะไรประมาณ แต่ประเด็นคือตรรกะตอนนี้คือมันไม่มีบ่อนไงลูก ที่เรากำลังคุยกันอยู่อย่างเงี้ยว่า มันไม่มีบ่อน ใช่
ไปแล้วไม่เจอเจอห้องโล่งคือทุกคนไม่รู้แต่หมายถึงว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกซอยรู้ ดู
ชาวบ้านแถวนั้น รู้แต่ รู้ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ ค่ะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เธอนับคิวดังนะกลัวฉันนินทาหลุดออกไปใช่ไหม

คุณผู้ชมถามวันนี้สามสิบเอ็ดแล้วพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพี่มดดำอะไรยังไง
พี่มดจะเล่า ลอยกระทง ไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาบอกพี่จะรอบสิบห้าค่ำเดือนสิบสองใช่ไหม
เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองถือเป็นวันลอยกระทง
ซึ่งในปีนี้ตรงกับแปดพฤศจิกายนนะฮะ
นอกจากเป็นประเพณีวันสำคัญทางของประเทศไทยกันแล้วล่ะ
เราโตกันมารอยกระทงเนี่ยแต่มันจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง
คือ อ๋อ จันทรุปราคา
จันทรุปราคาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์และโลก
แล้วอันนี้ทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะ

โดยโลกอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์
เมื่อดวงจันทร์โคจรผ่านเข้ามาในเงามืดของโลก

ดวงจันทร์เนี่ยจะเว้าแหว่งไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเนี่ย
ดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดทั้งดวง

ราหูอมจันทร์ อ๋อ เออ รา

แปด อ๋อเหรอคะ พี่มดเลขแปดมาทั้งปีเลยนะ นี่ไงมา

สิบสอง อืมแปดกับสิบสองเหรออะ

เขาก็ว่าอย่างงั้นซึ่งในที่สุด
แล้วจะสังเกตเพราะว่าเป็นสิบสองก็ได้แปด
ก็ได้นะลาหูศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ย

บอกจากสังเกตเห็นดวงจันทร์เนี่ยจะว้าแหว่งไปทีละเล็กเนี่ย

เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ออกจากเงามืดของโลก
อันนี้คือปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์

ตามข้อมูลสมาคมดาราศาสตร์ไทยก็ระบุว่าวันอังคาร
แล้วตรงกับวันที่แปดพฤศจิกายน

ก็นึกว่าพรุ่งนี้ อ๋อลอยกระทงเพราะลอยกระทงคือแปดพฤศจิกา
ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงไงก็จะเกิดปรากฏการณ์
ยุโรปตะวันออกอเมริกาเหนือเอเชีย
หลายคนบอกเงยหน้าขึ้นไปกลัวจะเห็นแต่เมฆ สมัยตอนเรียนหนังสืออะ
เราจะไม่อยากดูโอส่วนใหญ่ เมฆบังไม่เห็นเลย ยังได้ เห็น อืม ใช่ แต่จริงๆเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอะยังยังพอเห็นนะ คะแต่เหมือนช่วงนี้มินว่าพอพอตึกมันสร้าง เยอะ ขึ้น เออฝุ่นด้วยตึกด้วยแสงสว่างด้วยอะไรด้วยมันก็เลยแบบ ค่อย ไม่ใช่ตึก ลูกฝุ่นฝุ่น ฝุ่นไม่ชัด เท่า

เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคม

แล้วก็ช่วงหัวค่ำของปีหน้าก็หกเก้านู่นยังเหลือเห็นอยู่
ก็ลองติดตามกันเกี่ยวกับปรากฏการณ์ครั้งนี้
เขาจะมีไหว้อะไรกันอีกไหมคะเนี่ยปกติเขามีกันไหมคะ
เป็นพี่พี่ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่คนเนอะ

ก็ไหว้ลาหูอะแต่มันอาจจะตรงกับวันอาทิตย์วัน
วันอังคารต่อวันพุธอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อันนี้ถ้าไหว้ท้าเวสุวรรณจริงต้องบอกว่ามีหลายพื้นที่นะคะ

ไปที่วัดสมานมิตรนะคะอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
ชาวบ้านเขาเล่าลือกันแบบว่าท้าเวสุวรรณประจำหมู่บ้านในศักดิ์สิทธิ์มากจริง
แล้วก็มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะคะ
แล้วก็ไปประกอบพิธีบวงสวงองค์ทาเวสุวรรณเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยมาวัดสมานมิตรเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
หลังจากครั้งแรกเนี่ยมากราบไหว้ขอพรทาเวสุวรรณ
แล้วก็ได้นำเลขจากการล้วงหายไปเสี่ยงโชคทำให้ได้โชคมาเขาได้มาแล้ว
ก็เลยตั้งใจจะนำสังฆทานมาถวายแก่หลวงพ่อแล้วก็มาขอพรท้าเวสุวรรณ
เพื่อตัวเองจะได้โชคลาภในครั้งนี้
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีชาวบ้านนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รับไปสิบสองล้านบาทมาแล้วจากการมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณภายในวัดสมานมิตรนี่แหละค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเองก็เลยพากันมาขอโชคขอลาบท้าเวสุวรรณมากมายกว่าเดิมเลยล่ะค่ะเต็มเลย
เพราะว่าชาวบ้านเขาเชื่อว่าองค์ท้าเวสุวรรณจะมาให้โชคกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ท้าเวสวันที่นี่ก็คือวัดแทบแตกเลยทีเดียว
เพราะว่าพอมีเสียงล่ำลือกันออกไปว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะตรงนั้น
โอ้โหทีนี้แหละไปกันเต็มเลยค่ะ

คือวัดไผ่เงินเราจำศพเด็กได้ใช่ไหมล่ะ
พี่เคยไปทำรายการอะตอนนั้นสองพันกว่าศพ
ที่ว่าศพเด็กทารกใช่ไหมคะ

คือคนทำแท้งปุ๊บเราไปทิ้งทิ้งทิ้งทิ้ง
คนเดียวสองคนก็วิ่งจะตายอยู่แล้วนึกออกป่ะแล้วเด็กอะห้าพันศพแล้วไม่รู้ว่าทิ้งมากี่ปี
แล้วเผาไปกี่ปีแล้วอะจนวันหนึ่งอะเขาบอกเขาสร้างทาเวส
วรรณโอเคอันนั้นอะเข้าใจว่าทำไมต้องสร้างท้าเวสสุวรรณ คือเอาไป
ปรากฏว่าตรงตรงวัดไผ่เงินตรงกรุงเทพเนี่ยเขาก็เป็นตลาดนัด แม่ค้าตลาดนัดจะถูกหวยบ่อยมาก
จริงเหรอคะ แล้วก็กลายเป็นเจ้าของแฟรนไชส์บอกถึงเวลาหวยจะออกปุ๊บนางก็จะเรียกเด็กๆมาเธอ
เขาบอกเขาไปเดี๋ยวโดนด่า ฉันก็ถามสัมภาษณ์แม่ค้าเป็น

แต่ตั้งแต่มีทาเวสวันก็เด็กก็จะไม่ค่อยวิ่งแล้ว

ว่าท้าเวสวรรณนี่ก็ดุจริงๆเนาะ
เขาเป็นผู้คุมประตูใช่ไหม
เอาถามทุกคนแบบนี้ดีกว่าค่ะว่ายี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา

จะหนาวเร็วและหนาวกว่าที่เคย เย็นเย็นเบาตอนเช้าเบา
ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว ว่ามันร้อนปกติ มิ้นตื่นมาตอนประมาณสิบโมงอะสามสิบสององศา

คือหลายคนกรุงเทพบอกว่าเกอร์เลย

แต่ที่ดอยสุเทพไม่เกินนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวคึกคักมาก
บอกว่าอากาศภาคเหนือเริ่มจะเย็นแล้ว
คนก็เลยแห่ไปเที่ยวที่ยอดดอยสุเทพกันนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
ดอยเริ่มมีหมอกยามเช้าและนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยขึ้นไปสัมผัสลมหนาว
จากวัดพระธาตุดอยสุเทพเขาบอกปีนี้เนี่ยคึกคักแน่
เพราะหลายคนอั้นจากโควิด สิบเก้า มาแล้วไงคะกะว่าปีนี้เนี่ยคนไปเยอะชัวร์
ยิ่งกรมอุตุประกาศว่าเราเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแล้วนะ
แล้วเราก็จะหนาวกว่าที่เคยแล้วก็หนาวยาวกว่าทุกปี
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะสองถึงห้าพฤศจิกา
เขาบอกว่าอากาศมันจะแบบว่าเย็นอีก
ใช่เดี๋ยวจะรอดูเขาแล้วกันว่าไม่จริงหรือยังไงแบบไหน
แต่ตอนนี้ภาคเหนือเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ
เขาบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีอากาศเย็นเข้ามาบางช่วงใช่ไหมคะ

แล้วก็อย่างที่พี่เมย์บอกเดี๋ยวช่วงต้นพฤศจิกา
ก็คือประมาณช่วงวีคนี้เนาะ สองถึงห้า
ใช่สุดสัปดาห์นี้ว่าจะเย็นไหมเนี่ย
เขาบอกอุณหภูมิทั่วไปตอนนี้ช่วงเช้าของที่เชียงใหม่

ที่ยอดดอยสุเทพที่ข้างบนวัดพระธาตุดอยสุเทพ
กิโลเมตรจากตัวเมืองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ
คนก็เลยขึ้นไปรับแสงแรกไปถ่ายรูปไปดูวิวไปแบบ
รับสิ่งดีๆอะเนาะวิวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ

เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นหนาวแรกในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
หลังจากเจอกับผลกระทบโควิดแล้ว
คิดว่าการท่องเที่ยวเศรษฐกิจท้องถิ่นของภาคเหนือ
น่าจะกลับมาคึกคักในปีนี้นี่แหละ
แต่ใครไปก็ดูแลเรื่องของความสะอาดด้วยเนาะ

ช่วยกันดูแลความสะอาดของสถานที่อะไรอย่างนี้กันด้วย

โอเคเทศกาลลมหนาวมากันแล้วเนาะ

บอกถูกหวยเนี่ยต่อให้หนาวให้ร้อนแฮปปี้หมด แฮปปี้หมด
วันที่หนึ่ง ก็ขอ อวยพรทุกคนนะคะ ใช่ไหมล่ะ

โอเคเอาไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
ซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
ไปค่ะ มา
วันนี้โตโน่นะฮะพาคินสรุปรอดตัวเลขมาล่าสุดเท่าไหร่ลูก

สำหรับโครงการ One Man and the River
คนไหว้หลายคนให้
หลายคนไหว้ดีกว่าหลายคนก็ให้ด้วยนะครับ

แต่ก็ต้องยอมรับจิตใจของน้องดี
แล้ววันนี้ทางจังหวัดนครพนม

เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราเชื่อว่าแปดสิบล้านที่โตโน่ทำเนี่ยนะฮะ
มันก็จะไปต่อลมหายใจของคนอีกหลายคน
กิโลเมตรทำได้สำเร็จแล้วนะฮะ

ของการเปิดรับบริจาค

แต่ณตอนนี้แปดสิบล้านแล้วนะฮะ

แล้วก็เข้าใจความตั้งใจของโตโน่เนื่องจากโตโน่ก็เป็นพี่น้องชาวอีสาน
แล้วก็ได้ เขาเป็นคนขอนแก่นลูก เขาเป็นคน

เมื่อก่อนโตโน่เนี่ยพ่อเป็นนักมวย

เพราะจะตัดสินใจไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่เยอรมัน
ก็เลยถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้น
คือรุ่นโตโน่ก็มีกันฤทธิ์

ก็ดังสาม คนเลยแล้วก็ทำให้รู้ว่า ใช่ทุกคนเลย

แต่ตอนนั้นภารกิจไม่สำเร็จ ใช่ เก็บขยะใช่ไหมคะ
อืมนะฮะอย่างที่บอกวันนี้ก็ถือเป็นภารกิจที่
แรกแรกว่าหนึ่ง ฝ่ากระแสน้ำโอเคแล้ว

ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ มีทุ่นจับได้แล้วก็ มีคนประกบเรือเลยอะไรประกบไปเยอะ
แต่อย่างน้อยวันนี้เขาก็ได้อุปกรณ์ทางการแพทย์
กับทางฝั่งลาว อย่างน้อยไปต่อชีวิตคนได้เยอะนะ ค่ะ

โน่อยากได้สิบหกล้าน สิบหกล้าน แต่ก็ วันนี้ได้แปดสิบกว่าล้านคือมันมามาไกลกว่าหลายเท่าตัวมากๆเลยอะ
ก็คือหลังจากที่คุณอิงฟ้าวราหะออกมาทวิตข้อความบอกว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น
เป็นการโทรมาให้กำลังใจเรื่องดราม่าการประกวดที่กำลังเจอ
เพียงแค่แบบว่าช่วงวินาทีสั้นเองนี่คุณอิงฟ้าบอก
ในฐานะเพื่อนที่รู้จักกันคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
โยงหรือสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่น
ครั้งนี้เขาบอกว่าเขายืนยันแล้วแล้วถือเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากนี้จะไม่ขอตอบประเด็นเรื่องบุคคลนี้อีก
ทีนี้ต่อหลังจากนั้นนะคะอิงฟ้าก็มีการทวิตข้อความอีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าต้องการอะไรแต่อย่าทำแบบนี้
ถ้าหวังดีกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้
ขอให้จบกันและฟ้ากับบุคคลดังกล่าว
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อจากนี้

ก่อนที่คุณซายมาดามฟินเนี่ยค่ะ ก็จะมีการออกมาโพสต์ข้อความ
ทวิตเตอร์ประกาศยกเลิกสัญญาตินาสุพนาศ
ระบุบอกว่าทางซายและบริษัทมาดามฟิน
ขอแสดงความรับผิดชอบแล้วก็กราบขออภัย
กับทุกความเสียหายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ด้วย
โดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดกระแสดราม่า

ล่าสุดทางนิวเคลียร์นะคะนิวเคลียร์หรรษา

กำลังกอดกับน้องไทก้าพร้อมกับข้อความว่า
ก็พี่นางเป็นคนดีถ้าเอาจริงพี่รู้จักนาง
คือรู้จักกับสนิทด้วยแต่ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะ
วันเหตุการณ์อะพี่ก็อยู่ด้วย พี่ก็โทรศัพท์ไป หาพี่นวัด
พี่นวัดอะไรเกิดขึ้นพี่นวัดก็อยู่ที่อินโด
ก็มีพี่มีซายก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
พี่นวัดบอกมดอย่างนี้มันไม่ถูกเพราะว่าเหมือนแบบประมาณว่า
เด็กกำลังจะกลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจว่า
เขาจะมีคู่ของเขาถูกไหมอิงหลอทใช่ไหมลูก
ซึ่งก็เหมือนกันกับเด็กวายอะ เขาคู่เขาจะต้องแบบ แฟนคลับเขาจะ คู่จิ้น
เขาก็จะรักของเขาอะลูกเขาจะรักของเขา
แล้วอยู่ตินามาทำอย่างนี้ปุ๊บคือปรากฏมันก็เกิดปรากฏการณ์
คนไปถล่มตินาไปถล่มใครนะ อิงฟ้า
ว่าอ้าวแล้วอิงหลอทอยู่ไหนอิงหลอทอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออย่างก่อนหน้านู้นที่เป็นดราม่าเขาเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขามีประเด็นไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปไปประกวด
แล้ว แต่ตอนนั้นเขาก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันถูกปะ

แต่ตอนนี้ก็คือจากเพื่อนกลายเป็นบุคคลคนนี้แล้ว
ในที่สุดเขาก็แบบว่าเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาดังมาจากโอเคล่ะ
ใช่ไหมคะว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขาได้ครบได้แบบความหลากหลายอะ
เขาสนับสนุนความหลากหลายซึ่งเขาเองก็แบบว่า
คนก็ไปจับให้คู่กับใครนะหลอทใช่ไหมชาลอทใช่ไหมลูก
เหมือนกับเขาคู่กันแล้วแบบแล้วก็ดังกลายเป็นกระแสถึงต้องจัดคอนเสิร์ตอะใช่
ใช่ก็เอ๊ะไปออกรายการพี่มดด้วยกันใช่ป่ะคะ
ต้องจัดคอนเสิร์ตคู่กันถึงขนาดอะมาดามฟินทำน้ำอิงหลอด อิงหลอด
ขนาดเดียวกันตอนนั้นตินาก็เข้ามา
ที่มาดามฟินจะต้องออกมา action อย่างนี้เพราะอย่างแรกเลย
เหมือนกับว่าเขาก็บอกเฮ้ยหรือมาดามฟินเป็นคนเอาตินาเนี่ย
ไปทำให้อิงหลอดแตกกันอืมนั่นคือกระแส
กระแสกลับมาปุ๊บในที่สุดก็เลยบอกโอเคล่ะ
ซึ่งตินาเองก็ร่วมงานเพราะเออตินาไปทอล์กที่รายการพี่
ก็ไปขายน้ำหอมก็อ้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลายเป็นแบบตินามันสร้าง

คนกำลังอยากจะให้ทำคู่กับอิงหลอทอยู่ถูกต้องไหมอย่างเงี้ยไปทำปุ๊บมันเหมือนไปทำลายน้อง
ก็คือเป็นการให้กำลังใจเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้
แต่คนนี้เพื่อความสบายใจของทุกคนปรากฏว่าทัวร์ก็ไปลงทั้ง อิงตินาอิงฟ้ามาดามฟินทุกคนโดนหมดไง
ก็ในที่สุดก็เลยโอเคล่ะถ้ากระแสมันทุกคนไม่แฮปปี้
ถูกต้องป่ะก็ต้อง ถอดเหรอคะ?
อย่าใช้คำว่าถอดเพราะเขาไม่ได้เซ็นกันอยู่แล้ว
แต่คือเขาก็แบบว่าเหมือนกับสร้างรีวิวอะไรอย่างนี้ไงลูก

ก็เลยยกเลิกไป ถูกเพื่อให้ทุกคนออกตินาก็พิสูจน์
แล้วในสุดที่นางก็อาจจะกลับมาทำงานกับมาดามฟินอีกก็ได้ อืม

อืมทำให้คนมาแบบว่าเหมือนกับว่าอิงฟ้าใช่ไหมก็คือมาดามฟินเนี่ยแหละ
ก็อันนี้คือก็ต้องแสดงความรับผิดชอบกลับไปต่อพี่ว่าก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำละครที่แบบว่า
เดี๋ยวเขาจะมีซีรีส์ชื่ออะไรนะเขาเรียกว่าซีรีส์อะไรนะ ของผู้หญิงยูริ
เออเดี๋ยวนี้เขาจะมีซีรีส์วาย ยูริเดี๋ยวจะเริ่มมีซีรีส์ยูริแล้ว อ่าแล้วก็เริ่มมีหญิง
คือหญิงกับหญิงชายกับชายพี่นวัดเขาก็จะทำเนี่ยอิงหลอทเป็นยูริ
แล้วใครจะดูล่ะแล้วสิ่งที่เขาลงทุนไปล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
คู่จิ้นแตกอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืมซับซ้อนเหมือนกันเนอะ
ยุคพวกเราอาจจะ คู่ขวัญแตกเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ ขวัญใช่ไหม
สมมุติคู่กันเขาให้อยู่อย่างนั้นนะลูก ใช่ไหม แยกไม่ได้
คือถ้าไปเล่นกับคนอื่นอันนี้คือไม่ได้ไหม ยากอื ม ยาก อื มยาก
อยู่ยากเหมือนกันนะ วงการ นี้อยู่ยากเหมือนกันนะคือหมายถึงว่า มันมันมีความคาดหวังของหลาย ฝ่ายอะ โอ จริงอัน นี้คือ อันนี้คือ มันคือ วิวัฒนาการยุคใหม่ของแบบ การเสพ้ สื่อแล้ว
นึกออกไหมครับว่าโอเคปั๊บสักพักพี่นวัดมดดำเธอดูสิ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

ไพรเวทของเขาอะ แต่อันนี้ก็คือการแสดงความรับผิดชอบว่าเอาเป็นอย่างนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ คือ
จริงอะมินรู้สึกว่ายิ่งพอมันมีสังคมโซเชียลอะมินว่าดาราอยู่อยู่ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมันแบกรับ

กลุ่มหลายคน เนี่ยอย่างพี่พูดไปเนี่ยพี่ก็ไม่รู้พี่จะโดนด่าอีกเมื่อไหร่อาจจะต้องโดนแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็โดน
พูดถึงคู่ดาราคู่รักดาราคู่นึงที่ต้องบอกว่า
ทุกคนเอ็นดูทั้งประเทศรักทั้งประเทศแดนแพตตี้
ไม่น่าเชื่อว่ามีดราม่าของคู่นี้เกิดขึ้น

แล้วในคลิปนั้นอะเดี๋ยวนี้ความโซเชียลมันก็เป็นความเร็วเนาะ
เขาก็มีการพูดคุยกันเรื่องว่าเออบ้านแพตตี้จะเอาแบบนี้
แต่พี่แดนบอกว่าแบบนั้นไม่ดีนู่นนี่นั่นโน่น
เหมือนเป็นการถกกันในคลิปว่าเออจะสร้างแบบไหนตรงไหนยังไงในบ้าน

เข้ามาคอมเมนต์ด่ากันในแฟนคลับนะคะ
เหมือนกับว่าเลือกข้างว่าแบบพี่แดนทำอย่างนี้ไม่ถูกทำไมไม่นี่แพตตี้
ฝั่งหนึ่งก็เลือกแบบฝั่งหนึ่งก็อยู่ข้างพี่แดนว่าแพตตี้ก็ต้องนู่น
คือกลายเป็นว่าแฟนคลับของคนทั้งคู่อะ
เลือกฝั่งว่าฝั่งหนึ่งสนับสนุนแพตตี้อีกฝั่งหนึ่งสนับสนุนพี่แดนเนี่ย

เคยเล่าออกรายการบ่อยอยู่แล้วเรื่องบ้านเขามีสองที่เนี่ย
คือเขาบอกบ้านของแดนเนี่ยซื้อตั้งแต่สายใหม่แต่สร้างไม่เสร็จสักทีนึง

บอกเอ้าเธอก็ต้องย้ายไปอยู่บางนาแถวบ้านฉันสิ

คือถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาไหม

มันเดือด ร้อนถึง แฟนคลับที่เกิดดราม่าจนสุดท้ายแล้วอะ กลายเป็นดราม่า คน
เขาต้องออกมาแถลงชี้แจงเป็นการด่วนเลยค่ะ
ไล่ทีละประเด็นเอาประเด็นสายไหมบางนาก่อน
คือเรื่องนี้เนี่ยทั้งพี่แดนกับแพตตี้ก็ออกมาชี้แจงว่า
เรื่องสายไหมบางนาคือจริงต่างคนต่างมีที่อยู่ที่นั่นทั้งคู่อยู่แล้ว
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ตกลงว่าเอองั้นก็เอาที่บางนาละกัน
เพราะว่าตอนแรกเคยพาไปดูกันแล้วว่าเออมีอะไรกินถี่ช้อปป้งช้อปปิ้งอะไรบ้าง
ก็รู้สึกว่าเออตรงนี้มันสะดวกกว่าเป็นการตกลงใจของทั้งคู่
ก็เลยเลือกที่บางนา

ใช่เพราะเขาบอกว่าอยากได้พื้นที่ที่มันใหญ่ที่มันกว้างหน่อย
พี่แดนก็บอกว่าคือแพตตี้เขาโตมาจากพื้นที่ที่แบบมันไม่ได้มีพื้นที่กว้างให้วิ่งเล่นมาก
อันนี้พี่แดนพูดเนาะก็เลยตกลงว่างั้นเลือก สถานเลือกพื้นที่ที่มันมีพื้นที่ใหญ่
ซึ่งอะบางนาใหญ่กว่าสายไหม ก็เลยตกลงใจกันที่บางนาอืม

คือแพตตี้บอกว่าอยากมีสระว่ายน้ำแต่พี่แดนบอกว่าไม่เอาไม่อยากให้มี
คนก็เลยมองว่าทำไมพี่แดนบังคับแพตตี้ทำไมไม่ฟังแพตตี้เลย
ตตี้ก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าตั้งแต่แรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะสร้างสระว่ายน้ำที่บ้าน
แต่คิดไปคิดมาแพตตี้รู้สึกว่าแบบอุ๊ยแต่ก็อยากมีเหมือนกันเนาะ
ก็เลยคุยกับพี่แดนว่าอยากมีสระว่ายน้ำก็ไปปรึกษาสถาปนิกเขาก็ออกแบบมาให้
พอออกแบบมาให้เสร็จปุ๊บก็ไปคุยคุยคุยกันกับคนทำงาน
รู้กระบวนการทั้งหมดว่าการมีสระว่ายน้ำไม่ใช่เรื่องง่าย
คุณต้องดูแลทำความสะอาดเปิดปั๊มแปดชั่วโมงต่อวัน
คนพอได้ยินแบบนั้นบอกว่าแพตตี้เป็นคนบอกเองว่าไม่เอาแล้วพี่แดง

อย่าลืมค่าไฟมันแพงมากนะตอนนี้ใช่
ประเด็นที่สามเรื่องต้นไม้บอกต้นไม้มันเยอะเกินไปเดี๋ยวสัตว์มีพิษเข้านู่นนี่นั่นโน่น
ตอนแรกตั้งใจจะทำเป็นห้องทำงานของแต่ละคน
ปรึกษาทุกคนว่าเออต้นไม้ปลูกตรงนี้จะรอดไหมจะสวยไหม
ไม่มีใครให้คำยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าปลูกตรงนี้แล้วมันจะรอด
คิดไปคิดมาพับโครงการนี้ไปก่อนละกัน

คือแพตตี้บอกว่าอย่าถล่มพี่แดนเยอะค่ะ

ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยแพตตี้เป็นคนเลือก

ก็แพทยังคุยกันเลยว่าสายไหมบางนา
แพทมีโอกาสพี่แนนพาแพทไปดูอยู่แถวนั้น
ไปลองดูว่าห้างอะไรมีสถานที่กินอะไรบ้าง
ซึ่งพอแพทไปดูแล้วจริงๆสุดท้ายก็แบบ
เฮ้ยมันก็มีทุกอย่างที่บางนามันก็มีเหมือนกัน

เพราะด้วยความที่ว่าพี่แดนมีที่อยู่แล้วที่ตรงนั้นซึ่ง
ซึ่งแพทย์ก็มีที่อยู่แล้วที่บางนา

แต่ที่นั่นน่ะพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มาก
แบบสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ กว่าตารางวาเลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็คิดกันว่าเออเรา
อยากมีบ้านหลังที่ใหญ่หน่อย เพื่อที่ว่าเราจะได้มีพื้นที่มีบริเวณ มีที่วิ่งเล่น เพราะว่าแพทเกิดมากับบ้านที่เรา
ไม่ได้มีบริเวณรอบบ้านมากเท่าไหร่
เราก็รู้สึกว่าโอเค อันนี้เป็นข้อดีที่เราอยากจะไปอยู่ตรงนั้น
แพทอะไปอยู่ที่นั่นโดยที่แพทอะเต็มใจจริงๆนะ

ไม่ต้องว่าพี่แทนเดี๋ยวพี่แทนก็จะนอยแล้วนะตอนเนี้ย
ประเด็นที่สองที่
ก็เขาก็ชี้แจงเป็นประเด็นต่างนานาไป

เอาเป็นว่าไม่ต้องแฟนคลับไม่ต้องทะเลาะกัน

เขาไม่ได้ทะเลาะกันเพื่อให้แฟนคลับดูหรือว่าให้เลือกข้าง
คือเขาถกกันมาแล้วแล้วแพตตี้ก็เป็นคนได้เลือกทุกอย่าง

เพราะว่าอยากให้บรรยากาศในช่องเขามันกลับมาน่ารักเหมือนเดิม

พักสักครู่ พักกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ

ยังเออยังเลยพี่ พี่เขาส่งมาให้แล้วขอบคุณมากได้ชิม

ย้ายไปอยู่สายไหมเออ
ชมความน่ารักนะคะของน้องเอบิเกล
ก็คือเอาง่ายทุกวันที่สามสิบของทุกเดือนเนี่ยค่ะ
คุณแม่ชมพู่เขาก็จะแบบมีการโพสต์ภาพน้องเอบิเกลเนี่ย

ปรากฏว่าสามสิบที่ผ่านมานี่คือฉลองครบรอบเจ็ดเดือน

ภาพความน่ารักวันนี้เราก็จะลาไปด้วยภาพของเอบิเกลนะคะ

แฟนคลับเข้ามาแบบว่ากดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นไอจีเลยล่ะค่ะ

ชมแบบฝรั่งผสมปีอะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม